คุณผู้ชมครับใครที่เปิดร้านซ่อมรถแล้วเจอลูกค้าเบี้ยวเงินค่าซ่อมบ่อย
ลองใช้วิธีเหมือนช่างคนนี้เขาเขียนป้ายอาชีพช่างไม่ใช่นักบุญ
พอติดปุ๊บลูกหนี้ทยอยจ่ายเงินกันเต็มเลย
เพราะลูกหนี้เนี่ยคือหลายคนเอารถมาซ่อมพอถึงเวลาโทรไปตาม
ผมไม่มีเงินเงินไม่พอเดี๋ยวสองสามวันจะเอามาให้

อ้างโควิดคุณผู้ชมครับเอาไปดูป้ายร้านนี้หน่อย
เขาบอกว่าเขาก็ทำมาหากินหาเช้ากินข้าวเหมือนกัน
แล้วจะมาติดเงินแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อกับข้าวกิน
ร้านซ่อมรถร้านนี้ชื่อว่าคลินิกช่างเอตั้งอยู่ในอำเภอบึงสามพันที่เพชรชบูรณ์ครับ

เงินไม่ครบจอดไว้ครับเบื่อแล้วเดี๋ยวมาให้
พอไว้ใจทีหายทุกรายวงเล็บอาชีพช่างไม่ใช่นักบุญ
รู้มากทำเองรู้ดีทำที่อื่น

เจ้าของร้านคือคุณสมพงศ์ฉิมวาดอายุสามสิบเอ็ดปีเขาบอกว่า
ผมอะนะคุณนักข่าวนะผมเปิดร้านมาห้าปีนะ
ปัญหาที่เจอบ่อยคือลูกค้าเอารถมาซ่อม
พอซ่อมเสร็จโทรไปตามลูกค้ามารับรถ
ลูกค้าบางคนย้ำว่าบางคนพอมาถึงร้าน
พี่ผมเอาเงินติดตัวมาไม่พอ ไม่รู้จริงไม่จริงนะ
เดี๋ยวผมขอเอารถไปก่อนนะเดี๋ยวสองสามวันผมกลับมาจ่ายให้
เขาบอกว่าเป็นอย่างนี้หายไปทุกราย

ช่วงโควิดที่ผ่านมาหลายคนอ่างตกงานบ้าง
หาเงินไม่พอไม่มีเงินค่าซ่อมรถบ้างอะไรบ้าง
เขาก็ซ่อมให้แล้วสุดท้ายก็ไม่เอาเงินมาให้
พี่สมพงศ์แกบอกว่าผมเปิดร้านเล็กแบบนี้
ซ่อมรถเนี่ยพอจะได้เงินเลี้ยงครอบครัว
เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันไม่ได้ร่ำรวยอะไร
แต่มาเจอปัญหาแบบเนี้ยแล้วตอนนี้รถลูกค้าที่ซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย
มาจอดคาอยู่ที่ร้านเนี่ยห้าหกคัน
เพราะลูกค้าอ้างว่าไม่มีเงินมารับรถเลยนะฮะ
ก็เลยตัดสินใจทำป้ายที่ติดหน้าร้าน
หลังจากติดป้ายไปเออดีฮะได้ผลดี
ไอ้คนที่ติดเงินอะมาฮะมาจ่ายเงินฮะ
บางคนก็คือมาแล้วแบบไม่มีการต่อรองคือให้เลยอะนะ
แต่บางคนก็บอกว่าผมไม่มีผมขอจ่ายบางส่วนก่อนได้ไหม

เขาบอกว่าป้ายนี้ได้ผลเพราะว่ามีคนเอาเงินมาทยอยจ่ายจนครบ
ถึงจะมาเอารถไปได้นะครับเออ
ใจเขาใจเรานะ คือไปซ่อมรถเขา ใช่

เขาก็มีต้นทุนไงในการซ่อมใช่ไหม